ข่าวต่อไปนี้เกือบวางมวยกันอีกแล้วค่ะผู้ชายคู่หนึ่ง
ฝั่งหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์อีกฝั่งหนึ่งขับรถค่ะ
เห็นบอกว่ามีป้ายข้าราชการแขวนที่คอด้วยนะคะขับรถให้เจ้านาย
ปรากฏว่าชาวเน็ตบอกว่าเขาจะแซงเส้นทึบ
แต่ฝั่งมอเตอร์ไซค์ไม่ให้แซงกลายเป็นว่าทะเลาะกัน
จนกลายเป็นคลิปนี้ที่ถูกแชร์ต่อกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ

เดี๋ยวผมลงเพจให้เดี๋ยวผมลงเพจให้
นั่นคือน้ำเสียงหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นคู่กรณีกับผู้ชายเสื้อสีเหลืองนะคะ
คือลักษณะคงเบียดกันมาคุณ ค่ะ
ไม่ยอมให้แทรกไม่ยอมให้เบียดแต่เอาล่ะถ้าเกิดว่าดูเหตุการณ์
เฉพาะหน้าเฉพาะในคลิปนี้นะเราไม่รู้ว่าต้นเรื่องเกิดจากยังไง
ถ้าเกิดว่าดูเฉพาะในคลิปนะชาวเน็ตบอกว่า
ก็คุณน่ะพี่เสื้อเหลืองคุณขับรถยนต์แล้วคุณจะแซงจะแทรกตรงเส้นทึบหรือเปล่า
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาไม่ให้แทรกไม่ให้แซง
ก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์บีบแตรท้าทายกันไปท้าทายกันมาแล้วลงมาจากรถทั้งคู่
กลายเป็นคลิปนี้แหละค่ะทะเลาะวิวาดกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เราตรวจสอบแล้วนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าแถวถนนวิภาวดีรังสิตนี่เองนะคะ

เอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์บอกว่า
โพสต์คลิปนี้เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับชายเสื้อเหลือง
เพราะคุณนั่นแหละเป็นคนทำผิดกฎจราจร

ทับเส้นทึบแบบครึ่งคันอะ
ใช่ถ้าเกิดว่าไม่ทำผิดกฎจราจรสักอย่างนะ

ใช่เหตุการณ์ทะเลาะกันก็เพราะผิดกฎจราจรนี่แหละนะคะ